อีกหนึ่งเรื่องนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายครับ

คือลูกสาวหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา
สุดท้ายที่รู้ข้อมูลก็คือว่าคือคุณพ่อไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้
บอกว่าลูกสะพ้ายจะเป็นคนไปรับไปส่งน้องผู้หญิงคนนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ในวันนั้นเนี่ยลูกสะพ้ายก็ไปทำหน้าที่รับส่งตามปกติ
หลังเลิกเรียนคือปรากฏว่าน้องบอกเดี๋ยวขอแวะกดเงินหน่อยได้ไหม
มีผู้ชายโอนเงินมาให้บอกว่าอยากจะให้ไปเที่ยวที่เชียงของ

พี่ก็บอกว่าอย่าไปเลยอันตรายแต่น้องก็ยืนกรานบอกว่าเดี๋ยวหนูไปได้นะดูแลตัวเองได้
พอขึ้นรถตู้ไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพ่อก็โทรหาเลยนะครับ
พอพ่อรู้ข่าวน้องบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงดูแลตัวเองได้
พอโทรไปอีกทีคราวนี้ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ
ระหว่างนั้นเองเนี่ยคุณผู้ชมก่อนหน้านี้คุณพ่อบอกนะครับ
ไทยรัฐออนไลน์ก็นำเสนอข้อมูลนี้เหมือนกันบอกว่า
มีเสียงผู้ชายพูดแทรกมาด้วยตอนที่คุยกับลูกสาวอยู่

เขาจะให้ไปเที่ยวที่เชียงของคนละอำเภอเลย
พอพี่ได้ยินแบบนี้พี่ก็บอกว่าอย่าไปเลย

แต่ทางฝั่งของน้องผู้หญิงยืนยันบอกว่าจะไป
และตัดสินใจนั่งรถโดยสารไปเอง

ก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกกับทางบ้าน

ถ้าให้มาเคลียร์ปัญหาที่บ้านเสร็จก่อนแล้วค่อยกลับ
เมื่อวันเช้าวันที่เจ็ด
เวลาเจ็ดโมง

พี่ จะไม่กลับแล้วนะ
ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วย
ในฝั่งของคุณพ่อครับบอกว่าครอบครัวเป็นห่วงมากตอนนี้
หลังจากได้ฟังเสียงมีเสียงผู้ชาย
พูดจาเชิงข่มขู่ทางโทรศัพท์เนี่ย
คุณพ่อก็เลยไม่สบายใจอย่างที่บอกแล้วครับ

วันที่สามแล้วที่ติดต่อไม่ได้
และหากว่าใครพบเบาะแสช่วยให้ข้อมูลกันหน่อย
ตอนนี้คุณพ่อบอกว่าถ้าหากว่าลูกสาวจะรักใคร่ชอบพอกับเพื่อนผู้ชาย

ติดต่อกลับมาเถอะพ่อพร้อมจะให้อภัย

จุดสุดท้ายที่ได้ยินเสียงที่คุยกันเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามของตำรวจนะครับ
แล้วก็กำลังแกะรอยแกะเส้นทางอยู่

ที่คาดว่าน้องผู้หญิงน่าจะเดินทางผ่านไป
และตอนนี้ติดต่อไปทางโทรศัพท์

จะได้นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อนะครับ